เรื่องเธอกับฉันกับฉันค่ะ
นี่พูดชื่อไม่ผิดนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวฝาแฝดเนาะ
ค่ะนะคะก็ตัดสายสดือค่ะใบปอกับโทนี่นะคะ
สำหรับคู่พระนางแกะกล่องค่ะอย่างน้องใบปอทิตยาค่ะ

ผ่าด่านผ่านการคัดเลือกนะคะมาอย่างโหดหินค่ะ

นี่นะคะที่ตกหลุมรักผู้ชายคนเดียวกัน
แล้วคือน้องเนี่ยคือคนเดียวโดโม่น
งานนี้ไม่น่าเชื่อนะคะว่านางเอกหน้าใสอย่างน้องใบปอเนี่ย
เขาเข้าสู่วงการสายมูกับเขาเหมือนกันค่ะ
มีการบนบานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทางบ้านเคารพนับถือ
ถึงขนาดโอ้โหไปลำแก้บนมาแล้วชุดใหญ่ค่ะ
ไม่แน่นะคะว่าถ้าเกิดมีบนขอรอบหน้า
คงต้องพาพระเอกหนุ่มโทนี่ไปแก้บนด้วยล่ะค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่เรื่องนี้ค่ะเป็นฝาแฝดมันก็เลยทำให้เราต้องเวิร์กช็อปกันเยอะมากๆเลย ของผมมันเป็นด้วยความที่มันเป็นเด็กเอ่อมันเป็นวัยเด็กด้วย
แล้วก็ต้องเรียนพินอีสานหลายอย่างเลย

จริงคือตั้งแต่ตอนที่ตอนที่ไปแคสเลยค่ะ
หนูก็ไปบนว่าขอให้หนูได้

อ๋อไปไปรำค่ะ รำค่ะรำแก้แล้วเรียบร้อย แก้บนยังคะ อ่าแก้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอหนังเข้า

ฉันกับ ฉันเนี่ยจะ ทะลุร้อยล้านหรือเปล่าเพราะว่าแบบ feel ย้อนยุคเป็นสไตล์ วาย ทูเคความรัก ใสๆวัยรุ่นนะ คุณผู้ชม ถ้าร้อยล้านปุ๊บน้องอาจจะต้องไปแก้บนรำอีกสักรอบหนึ่ง เออ เอา พระเอกไป ด้วย กับฉันอืม มันกำลังฮิตเนาะ อืม ค่ะ เออ เอาไม่แน่อาจ จะถึงก็ได้ค่ะ